ดูของดิฉันหน่อยขนของเยอะค่ะ
มีคนเขาถ่ายคลิปมาแล้วก็มาทวงถามกันในโลกโซเชียลว่า
โอ้โหเครื่องซักผ้าเอ่ย
ข่าวของเครื่องใช้ต่างนานาในบ้านเอ่ย

เพราะว่าข้างรถเนี่ยมันมีตราโล่อยู่ด้วย

ย้ายบ้านเดี๋ยวคุณดูสิมันเกินเลยออกมา

เครื่องซักผ้าตู้เสื้อผ้า

ตู้เสื้อผ้าตู้เย็นมาหมดเลยค่ะ
มีคนเขียนแคปชั่นประกอบคลิปนี้ว่า

เครื่องซักผ้าเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ครัวเรือนต่าง

สังคมเห็นแล้วคิดยังไงบอกกันหน่อย

ตำรวจย้ายบ้านเราก็เข้าใจ
แต่เอ๊ะเบิกรถราชการมาใช้ได้เหรอคะ

เพราะว่าของราชการแปลว่าต้องใช้ในงานราชการ

ขอยืมเก้าอี้พลาสติกมาจัดงานบวชงานแต่งยังไม่ได้เลยอะ
แล้วนี่รถตราโล่มาขนของย้ายบ้านขนาดนี้ว่ายังไงล่ะ
ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวต้องตรวจสอบนะ
ซึ่งเราตรวจสอบไปที่โรงพักห้วยใหญ่แล้ว
เขาบอกว่าขอตรวจสอบวันและเวลาและสถานที่ในคลิปก่อน
จะได้ดูว่าใครที่เป็นคนเบิกรถคันนี้ออกไปและใช้งานอะไรบ้าง
เขาบอกว่ารถตำรวจถูกเบิกใช้งานทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นแหละ

เดี๋ยวรอเขาตรวจสอบแล้วกันจะได้รู้นะคะว่า
บุกจับบ้านใครแล้วต้องยึดของกลางมาหรือเปล่า

โดนย้ายก็ได้นะย้ายหอพักตำรวจหรือเปล่าไม่รู้